ระทึกที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดชุมพร คุณครูบอกว่ามีคุณพ่อคนหนึ่งย้ำว่าเป็นคุณพ่อนะคะ ค่ะ
สะพายปืนยาวมาค่ะแล้วเดินเข้ามาแล้วบอกจะรับลูกกลับบ้าน
โอ้โหน่ากลัวกลัวจะเป็นเหตุกราดยิงในโรงเรียน
คุณรู้ไหมผู้ปกครองเขากำลังมาส่งลูกเข้าโรงเรียนกันแตกตื่นตกใจ
จนทางโรงเรียนต้องออกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ติดตามข่าวนี้คุณผู้ชมไปดูคลิปก่อนค่ะ
โอ้ยเจอปืนเห็นปืนไหมนั่นน่ะ ปืนยาวแบบนั้น ค่ะ

คือเขาไม่ได้ยิงไม่ได้อะไรโป้งป้างนะคะ

มาตรงโรงเรียนเด็กก็เยอะครูก็เยอะเจอแบบนี้น่ากลัวนะคะ
แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เช้าค่ะ
ช่วงเวลาประมาณเจ็ดโมงสิบห้าโรงเรียนนะคะ
ภูบดินพิทยาลัยอำเภอหลังสวนที่ชุมพร
ผู้ปกครองณเวลานั้นกำลังทยอยกันมาส่งบุตรหลานเข้าโรงเรียน
ตอนแรกเลยขับรถมาจอดหน้าโรงเรียนค่ะ
พอขับมาจอดเสร็จเดินลงจากรถสะพายวุธปืนยาวไปที่หลัง
แล้วคุณรู้ไหมเขามาที่หน้าประตูโรงเรียนเลยนะ
แล้วบอกกับครูว่าเดี๋ยวจะมารับลูกชายที่อยู่ชั้นปสองกลับบ้าน
โอ้โหแล้วมารับลูกด้วยปืนแบบนี้เหรอคะ
ครูเวรประสานไปยังเด็กก่อนแล้วก็มีพูดคุยกับนายจิรพงศ์
ตัวเขาเองเขาเกิดการไม่พอใจเลยเดินเข้าไปตรงบริเวณสนามของโรงเรียน
ย้ำอีกว่าอยากจะมารับลูกชายครูก็เลยนำลูกชายของนายจิรพงศ์
มาส่งให้เพราะครูประเมินแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงก็ส่งลูกชายไป
ออกประกาศทันทีแจ้งสถานการณ์ฉุกเฉินในเวลาต่อมาตอน แปดนาฬิกาสามสิบสองนาที
ระบุข้อความแบบนี้ว่าฝ่ายบริหารของโรงเรียนภูบดินพิทยาลัย
ขอประกาศแจ้งสถานการณ์ฉุกเฉินสีแดงค่ะในโรงเรียนเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนทุกคน
ขออนุญาตปิดประตูใหญ่ของโรงเรียนและหากท่านผู้ปกครองประสงค์จะรับเด็กนักเรียนกลับบ้าน
ขอให้แจ้งผ่านทางไลน์กลุ่มผู้ปกครองเพื่อรับนักเรียนเท่านั้น
ขณะนี้คณะครูบุคลากรและนักเรียนทุกคนปลอดภัยดี มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูแลที่โรงเรียนแล้ว
ตำรวจควบคุมติดตามผู้ก่อเหตุออกนอกบริเวณโรงเรียนได้ตั้งแต่สิบนาทีแรก
ต่อมาโรงเรียนยังคงออกแถลงการฉบับที่หนึ่งนะคะในเวลา
ใช่ค่ะและในแถลงการฉบับที่หนึ่งนี้

ซึ่งผู้ก่อเหตุต้องการมารับบุตรของตน

เนื่องจากคณะครูบุคลากรมีการจัดความปลอดภัยตามโค้ดสามจากคลิปภาพ
จึงไม่มีนักเรียนคนใดปรากฏในเหตุการณ์
จากภาพผู้ก่อเหตุไม่พบนักเรียนจึงเอาอาวุธออกมาขู่ อ๋อ
สถานการณ์คลี่คลายมีการติดตามจากท่านผู้ว่าของจังหวัดชุมพร
ท่านศึกษาธิการจังหวัดชุมพรนายอำเภอหลังสวน
และท่านภูมิกับสถานีตำรวจภูธรหลังสวนด้วย

ทีมข่าวมีการเดินทางไปตรวจสอบที่โรงเรียนแห่งนี้
ปรากฏว่าไปพบว่ามีผู้ปกครองค่ะ
เดินทางมารับบุตรหลานทยอยมารับกลับบ้านกันเป็นจำนวนมาก
ไปสอบถามทางด้านของฝ่ายบริหารของโรงเรียน
ชื่อว่านายปัณวัฒน์ชูมนเล่าแบบนี้ว่า
ผู้ชายคนนี้มาขอพบลูกเป็นพ่อของนักเรียนที่นี่นี่แหละ
ด้วยความที่มีอารมณ์เหมือนจะคุมสติไม่อยู่
บุกเข้ามาในโรงเรียนกลางลานสนาม
แล้วยืนยันว่าต้องการพบลูกของโรงเรียน

ดิฉันไม่แน่ใจแต่ว่าเขาให้ข้อมูลแบบนี้นะว่า
ประเมินสถานการณ์แล้วให้ลูกของผู้ชายคนนี้
ก็คือพ่อเนี่ยกลับไปกลับบ้านไปค่ะ
ทราบว่าผู้ก่อเหตุขับรถไปในอีกพื้นที่
ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวเบื้องต้น
ไปสอบถามทางญาติมาด้วยนะ
เชื่อว่าอาจจะมีการเสพยามาค่ะ
บุกเข้าไปที่บริเวณ กลางลานสนามนะครับแล้วเสร็จปุ๊บบอกว่าอยากพบลูกอย่างเดียวทีนี้ทางโรงเรียนก็เลยถามนักเรียนว่าใช่พ่อไหม ก็เลยบอกว่าใช่พ่อครับเพราะว่ามีปัญหากับทางบ้านเมื่อคืน แล้วเสร็จปุ๊บ โรงเรียนเห็นท่าไม่
ปลอดภัยก็เลยว่าโอเคอนุญาตให้เด็กนักเรียนนะครับกลับไปกับผู้ปกครองได้พอได้ลูกปุ๊บก็ปกติครับแล้วก็ขับรถไปโรง
เองด้วยครับน่าจะเสพ เสพยาด้วยใช่ไหมฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะอันนี้คือผู้บริหารของโรงเรียนนะคะ
ที่ออกมาให้ข้อมูลแบบนี้แต่มีคนเห็นเหตุการณ์นะ
เล่าแบบนี้ค่ะคุณป้าท่านนี้บอกว่า
จริงแล้วเนี่ยคือเขาต้องการมารับลูกผู้ชายคนนี้
นี่คุณป้าท่านนี้ให้เล่าแบบนี้บอกว่า

คือแต่เขาไม่ได้เอาปืนมาขู่ใคร
ต่อให้ไม่ขู่พ่อแม่ผู้ปกครองที่มารับลูกก็กลัวอยู่ดี

นั่นน่ะดิแล้วเขารับลูกออกไปเอาฟังเสียงคุณป้าเล่าดีกว่า
แต่ไม่สมควรแชร์ไปว่า จับตัวประกันได้ ไปเที่ยวเดินตามหาไม่ใช่
ค่ะไม่ใช่เลยเขาแค่ประเด็นแค่ลูกเขาเองห้องสองทับสี่ ครับ

เอากระเป๋าเอากระเป๋า
มาให้แล้วเขาก็บอกผู้ปกครอง
คะกระเป๋าน้องด้วยค่ะเขาก็ยังยิ้มครับขอบคุณครับอย่างนี้เลย
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ปกครองท่านอื่นได้เห็นนะฮะ

มีภาพเหตุการณ์ที่นายจีรพงศ์บุกเข้าไปในบ้านของชาวบ้าน

คือไม่รู้ว่าเมาอะไรมาตั้งแต่เมื่อคืนหรือเปล่า
และตอนเช้าถึงเอาปืนไปบุกที่โรงเรียนให้คุณ

เหตุการณ์ตอนห้าทุ่มห้าสิบพูดจาไม่รู้เรื่อง
จะมาทวงเอากุญแจรถของชาวบ้าน

ชาวบ้านก็งงฮะนี่มันไม่ใช่รถคุณคุณยังไง

คุณแล้วตอนที่ขู่กับชาวบ้านบอกกับชาวบ้านด้วยนะ

ถ้าเกิดกลับมาอีกรอบเนี่ยเดี๋ยวจะตายหมดแน่เลย

ต้องการอะไร คือ พี่พี่ ใจไหม

ก็ได้

ไม่แหละพี่คือแบบ พี่บอกว่าพี่จะมาเอารถล็อก
ก็เลยงงว่าคือผีคือใครไง
ถึงมาเอารถชื่อชื่อของใคร

นี่ฮะชาวบ้านงงไงมาเอารถไปทำไม
ไม่ได้รู้จักกันนะครับ
แต่ตอนจบของคลิปนี้ไม่ได้บอกว่าหลังจากนั้นยังไงต่อนะ
คุณผู้ชมฮะนี่คือคลิปตอนห้าทุ่มห้าสิบของเมื่อคืนนี้
แล้วคุณเชื่อไหมว่าเสื้อผ้าที่เขาใส่เมื่อคืนนี้

ทีนี้ต้องมีการตรวจสอบนะว่าปืนไปเอาปืนมาจากคนอื่นหรือเปล่า

คุณผู้ชมฮะพอเมื่อเช้าตัวของนายเจียรศักดิ์คนนี้นะ
รับลูกออกไปจากโรงเรียนจีรพงศ์นะรับลูกออกไปจากโรงเรียนแล้ว
ปรากฏว่าเขาพาลูกของเขาไปที่บ้านพักที่อยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ห่างจากโรงเรียนประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตร

เป็นห่วงลูกของนายจิรพงศ์มากนะฮะ

ก็เลยเข้าไปติดตามจะเข้าไปปิดล้อมเจรจา

ขับวงเวียนอยู่ในตัวอำเภอหลังสวน
เจ้าหน้าที่พยายามติดตามอย่างใกล้ชิด
เพราะในรถไม่เห็นว่ามีเด็กอยู่หรือเปล่า
กลัวว่าจะเอาลูกเป็นตัวประกันหรือเปล่า
คุณถ้าเกิดน่ากลัวขนาดนี้นี่จนถึงตอนนี้

มีความคืบหน้าฮะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไล่ล่าติดตามตัว
จนกระทั่งเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
ทางผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนของสพหลังสวนจังหวัดชุมพร
เปิดเผยว่าตำรวจได้เจรจา
นายจีรพงศ์คนก่อเหตุยอมมอบตัวกับตำรวจแล้ว
กับทีมเจรจาที่ปิดล้อมภายในบ้านแห่งหนึ่ง

ตอนนี้ตำรวจควบคุมตัวได้แล้ว
นำไปสอบปากคำที่สพหลังสวนต่อไปนะครับ
แล้วก็ต้องตรวจหาสารเสพติดในร่างกายด้วย
ว่ามีสารเสพติดอะไรหรือเปล่า
ทีนี้ก็ต้องไปช่วยเหลือลูกของเขาด้วยนะ

ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเรารายงานให้ทราบต่อนะ

ใช่ค่ะอันนี้คือตอนที่จับกลุ่มตัวได้เนี่ยนะคะ
นี่ใส่ชุดเดิมเลยเสื้อเหลืองแบบนี้นะคะ
ว่าอยู่ระหว่างการสอบปากคำด้วยนะฮะ

ถ้าว่ามีการสอบปากคำที่มีความคืบหน้ายังไงเนี่ย